เอาไปดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องความยุติธรรมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก

น้องแมวตัวนี้อยากได้รับความยุติธรรมด้วยค่ะ
โอ้โฮ
ความยุติธรรมไม่มีในโลก

ดีกว่าหงายหลังตึ้งไปเลย
ให้กินแค่นี้เป็นลมเลยนะ
ที่ผมชอบนะมันมันชัดเจนนะ น่ารัก

ตอนแรกที่ฉันคิดว่ามันควรจะไปตบอีกตัวหนึ่ง
มาทิ้งตัวเลย

ให้แม่รู้ว่าหิวมากเป็นลม
น่ารักมากขอบคุณติ๊กต๊อกคุณโซเฟียศูนย์หนึ่งศูนย์สองหนึ่งหนึ่งค่ะ